กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมคะตำรวจยังไม่แจ้งข้อหานะคะ
ลูกชายของโหน่งชัชช่าที่ขับรถชนคนเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ต้องรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้มีพิธีรดน้ำศพค่ะ
แต่ว่าโหน่งชัชช่าไม่ได้เดินทางไปเพราะว่าติดถ่ายรายการนะคะ
บรรยากาศที่ศาลาสองวัดไอยิการามจังหวัดปทุมธานี

ภรรยาและครอบครัวมีการประกอบพิธีรดน้ำศพ
นายพรพิชิตนรนาศมนตรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถูกรถของนายกิติภูมิเอี่ยมสุขหรือเดีย
ลูกชายของโหน่งชัชช่าดาราตลกชื่อดัง
ชนบริเวณจุดกลับรถคลองแปดมุ่งหน้าขาเข้ารังสิต
คืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ญาติและเพื่อนร่วมงานไปร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ซึ่งมีพวงหลีดร่วมแสดงความอาลัยกับครอบครัว
ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
โหน่งชัชช่าติดต่อไปไปสอบถามแล้วก็แสดงความเสียใจตลอดเวลา
บอกว่าจะรับดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แต่วันนี้ติดถ่ายรายการไม่สามารถไปร่วมรดน้ำศพได้แต่จะไปสวด
อภิธรรมศพพร้อมทางให้แม่ครัวตั้งโรงครัวเลี้ยงญาติที่ไปร่วมงานแล้วค่ะ
พันตำรวจโทบุญเรืองพันธนูสารวัตรสอบสวน
ตำรวจภูทรธัญบุรีบอกแบบนี้นะคะ
ว่าตอนนี้รอสอบปากคำ

เนื่องจากว่าญาติขอดำเนินการเรื่องงานศพก่อน
ส่วนนายกิติภูมิยังไม่ได้สอบปากคำ
เพราะว่ายังไม่พร้อมต้องรอให้หายดีก่อน

เพราะว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานในวันเกิดเหตุ
รอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย

สามีเป็นวิศวกรของบริษัทโตชิบ้า

ในวันเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านค่ะ

จุดนั้นเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย

ช่วงกลางคืนจะมองไม่เห็นรถที่อยู่หลังสะพาน
ถ้าขับมาเร็วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแน่แถวนั้น

ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟัง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงปฐุมธานี

บริเวณจุดกลับรถที่เกิดเหตุแล้วค่ะ